มาดูกันต่อนะคะยังอยู่ในเดือนแห่งความรักใช่ไหม

เราก็จะมีข่าวของดาราเกี่ยวความรักมาอัปเดตตลอดค่ะ
รวมไปถึงหนุ่มหล่อคนนี้หนุ่มเจดเจดพิพัฒน์เมื่อวาน

เราก็เลยได้อัปเดตความหวานกับคุณวิววรรณรสค่ะ
อย่างที่ทราบคู่นี้เขาคบกันเข้าสู่ปีที่ห้าแล้วนะคะ
ความหวานไม่มีขาดตกบกพร่องมุ้งมิ้งตลอดค่ะ
ได้เจอหนุ่มเจดนะคะเจ้าตัวก็เล่าให้ฟังบอกว่าปีนี้ก็คือ
ฉลองสี่ปีที่อยู่ด้วยกันค่ะก็เลยซื้อนาฬิกา
ให้นี่นะคะซึ่งแบบว่าเป็นภาพที่โอ้โหเจ็ดคนมีหลายคน
อยากได้นาฬิกาบ้างเออหลายคนบอกแบบนั้นเนี่ยค่ะจากกล่องเนี้ย
เปิดมาโอ้โหเซอร์ไพรส์เลยค่ะส่วนวิวนะคะก็ได้ให้หูฟัง
ที่เขาอยากได้ก็ปราบปลื้มแต่งกันไปค่ะส่วนเรื่องที่สาววิวเข้าสู่
สายมูค่ะคุณผู้ชมอย่างที่ทราบเขาไปพม่าไปมูเตลูแล้วค่ะ
เจดก็คือตอบขำบอกว่าที่วิวไปก็มูหลายเรื่อง
ธุรกิจด้วยแหละความรักด้วยแหละค่ะส่วนตัวเองเขาก็เชื่อเรื่อง
เรื่องเรื่องมูเหมือนกันนะแล้วก็แถมเจดเขายังเผยเคล็ดลับ
ที่ไม่ลับในการขอพรด้วยจะเป็นยังไงไปฟังจากหนุ่มเจดเลยค่ะ
เขาก็ทำเพื่อความสบายใจแหละใช่ครับแต่ส่วนหนึ่ง

ถ้ากังวลสุดน่าจะกังวลเรื่องผมสุดเรื่องเรามันแบบเขาคอนโทรไม่ได้ไง
เราดื้อไงไม่รู้ไปขออะไรบ้าง
ก็ก็มีบ้าง เรื่องเล็กน้อยอะครับใช่ส่วนใหญ่
มันช่วงนี้ผมถ่ายละครสองเรื่องบางทีมันก็ไม่มีเวลาอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ไปไหว้พระเรื่องงานอะไรเขาไป
ทั้งความรักทั้งงานผมว่ามันเกี่ยวหมดแหละ
มันเป็นมันคือทำให้ชีวิตดีขึ้นนะครับต้องเชื่อก่อนใช่
อย่าไปขอเพราะว่าอยากได้ความศรัทธาจริงอะไรอย่างนี้ครับ

อ่านะคะอ่างานเดียวกันค่ะ เจอนางเอกสาวสวยอมตะคนนี้ค่ะ พี่เชอรี่เข็มอัปสรค่ะ
มาอัปเดตเรื่องหัวใจกันหน่อยนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่ามีหนุ่มๆมาตามแบบแจกขนมจีนขายขนมจีนเพียบเลยค่ะ งานนี้นะคะ เจ้าตัวแบบ
ตอบแบบเขินๆนะคะ ก็มีจริงค่ะ แต่ก็ไม่ได้คุยกับใครเป็นพิเศษค่ะส่วน
ที่คนมองว่าสเปคเธอนั้นต้องเป็นคนที่สินเสมอกันยิ่งสินห้าคือปังมาก
เนี่ยพี่เชอรี่จะว่ายังไงไปฟังคำตอบกันเลยค่ะ อย่าเรียกว่าเข้ารอบ เข้ารอบต้องเรียนหนึ่งเดียว
ใช่ไหมก็พอมี ก็พอมี ยุคนี้มันเป็นยุคที่เหมือนแบบคนมองข้ามเรื่องศีลศีลห้าไปก็เลยอยากจะทำให้มันเป็นปกติกลับมาอีกครั้งอะว่าทุกคนก็คือมีความปกติห้าอย่างนี้ได้
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราได้เจอคนที่มีความปกติอย่างนี้
มันก็อย่างน้อยเป็นทำให้เรามีความปลอดภัยในระดับหนึ่ง
ว่าเราจะไม่ทำร้ายซึ่งกันและกัน
นะคะก็เป็นเขาเรียกอะไรคุณสมบัติของแต่ละคนเนาะ
เวลาจะมีแฟนสักคนก็ต้องแบบว่าสินเสมอกัน
ถ้าพูดง่ายคือคนที่คลิกกันนั่นแหละใช่
ก็รอดูแล้วกันนะว่าเมื่อไหร่ที่เชอรี่เขาจะมีหวานใจให้เราได้ติดตามกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ